ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับทั้งคุณผู้ชมที่รับชมอยู่หน้าจอนะฮะ
รวมทั้งในไลฟ์ในเพจของไทยรัฐและไทยรัฐทีวีด้วยครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อช่วงตีห้าที่ผ่านมามีรถตู้ของคณะปีภาษกำลังเดินทางไปร่วมงานไหว้ครูกัน
แต่ไปไม่ถึงงานนะไปประสบเหตุชนท้ายรถบัสทัศนศึกษาก่อนนะฮะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็มีคนเจ็บด้วยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้าที่ผ่านมานะครับ
อาสากู้ภัยร่วมกระตันอยู่ครับนี่ฮะได้รับแจ้งเหตุการณ์รถตู้ของคณะปีภาษ
ชนท้ายกับรถบัตรของคณะทัศนศึกษา
บนถนนรังสิตนครนายกฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครก็ไปตรวจสอบ

รถตู้ในสภาพที่ขวางถนนอยู่
ปี่พาดนัทพลลูกพ่อแก่มรือศรีเนร นะฮะในรถเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสามศพ
ติดอยู่ด้านในนะเป็นคนขับด้วยนะฮะคนขับเนี่ยโอ้โหติดคอนโซลเนี่ยอัดเข้ามาที่ลำตัวเขาเลยนะแล้วก็เสียชีวิตคาที่อีกสองคนก็อยู่ด้านในแล้วก็มีคนเจ็บอีกสี่คนเป็นผู้โดยสารนะกู้ภัยก็ต้องนำตัวคนเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาลบ้านนานี่ทราบว่ารถตู้คันนี้ครับ
นะแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนเขาไปไม่ถึงงานครับ
ประสบอุบัติเหตุซะก่อนดูข้าวของดนตรีกองเอ่ยอะไรเอ่ย
กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มาเกิดเหตุสลดซะก่อนครับ
อุปกรณ์ต่างเครื่องดนตรีไทยกระจัดกระจายหมอนเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ
ขณะที่รถของคู่กรณีรถบัตรเนี่ยนะฮะสภาพด้านหลังเนี่ย
บริเวณล้อหลังด้านซ้ายเนี่ยเสียหายจากการถูกรถตู้ชนเข้าไป
รถคันนี้ทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ห้า นะในรถบัสเนี่ยมีผู้โดยสารเป็นคณะครูจากทางด้านของบึงกาฬ นะครับ
นะฮะก็ไปถามคนขับรถบัสชื่อว่านายธวัชพงศ์ศรีอุดรเขาบอกว่า
ก็ได้พาคุณครูจากโรงเรียนบ้านโซ่วิทยาที่บึงกาฬ นะกำลังจะไปทัศนศึกษาดูงานที่บางแสนจังหวัดชลบุรี
พอมาถึงจุดนี้มันเป็นจุดยูเทิร์น ก็ขับมาชะลอชะลอเลี้ยวแต่ว่ายังไม่พ้นไปนะฮะ
ก็เลยให้ แฟนเข้าไปด้วยนะแฟนของคนขับรถรถบัสลงไปดูท้ายรถให้หน่อย
แล้วก็พยายามถอยหน้าถอยหลังให้มันพ้นนะฮะตรงนั้นไม่มีรถทางตรงเลยนะฮะที่เขากำลังขับอยู่เนี่ย
จากนั้นเนี่ยเขากลับรถมาจนกระทั่งเลี้ยวได้จากที่ถอยไปถอยมาสักพักหนึ่งได้ยินเสียงโค้มขึ้นมาท้ายรถ
ลงไปดูรถตู้มาชนท้ายแล้วครับแล้วก็มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ส่วนคณะครูเนี่ยฮะมีรถบัสอีกคันหนึ่งรับส่งไปต่อที่จังหวัดชลบุรีจุดหมายปลายทางที่จะไป
ล่าสุดมีผู้โดยสารที่บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคน หนึ่งในสี่นั่นแหละครับ
ที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอายุหกสิบปีสุดท้าย เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์นี้ก็เลยกลายเป็นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพแล้วก็บาดเจ็บทั้งหมดสามรายด้วยกันนะครับ